มาดูความเคลื่อนไหวของเรื่องอื่นที่เกิดขึ้นกันต่อนะคะ
ไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
เป็นเรื่องของเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งท่านหนึ่งที่มีความเดือดร้อนค่ะ
คือต้องมาร้องเรียนกับสื่อเลยนะคะ
เพราะว่าเป็ดเนี่ยถูกขโมยหายไปกว่าห้าพันตัวคุณนัทพงศ
ไล่ทุ่งถูกขโมยมันยากนะครับ
เนี่ยค่ะก็ไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าคือ การที่โดนขโมยไปเนี่ยทำให้เขาต้องสูญเงินไปกว่าแปดแสนบาท
เป็นมูลค่าสูงทีเดียวแล้วแจ้งความไว้แล้วถึงสองท้องที่

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาร้องเรียนกับสื่อคุณผู้ชมค่ะ
คุณสายชนค่ะคุณสายชนเป็นเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งมาร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวบอกเป็ดถูกขโมย
แล้วเขาเลี้ยงเป็ดหลายฝูงอยู่ที่พื้นที่อำเภอมโนรม
แต่ถูกขโมยไปถึงสามครั้งไล่มาตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมโดนขโมยไป สองพัน ตัว
พฤศจิกายน สองพันสามร้อย ตัว
ล่าสุดสดร้อนยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนโดนขโมยไปอีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ตัว
คือเกิดความเสียหายแบบนี้ซ้ำซากนะคะ รวมแล้ว ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ตัวเสียหายไปกว่า แปดแสน บาทค่ะ
คนร้ายที่ขโมยเป็ดไปเนี่ยนะคะคุณสายชนสันนิษฐานว่า
น่าจะเป็นลูกน้องคนที่คอยดูแลเป็ดนั่นแหละค่ะ
เพราะบางคนหายไปพร้อมกับเป็ดเลยแล้วบางคนก็มาลาออก
คือพอเป็ดหายแล้วมาลาออกก็แจ้งตำรวจเอาไว้ทั้งสองท้องที่นะคะ
ก็คือสพมโนรมสองคดีและที่สพหางน้ำสาคร
จนถึงวันนี้ยังไม่คืบหน้าเลยค่ะตอนนี้ก็เลยร้อนใจ
กลัวว่าเรื่องจะเงียบกลัวว่าจะหายอีกด้วยนะคะ
ตอนนี้เดือดร้อนมากเงินแปดแสนที่สูญเสียไป
ก็ต้องทำงานอีกหลายปีกว่า จะได้ กลับคืนมาค่ะ อื้อ ฮือแล้วตอนนี้ตำรวจเขาว่าไงบ้าง ก็เขากำลังตามคนเลี้ยงอยู่ ก็ยังไม่ได้ออกหมายอะไรเลยได้แต่ออกหมายเรียกอะไรเงี้ยครับ ครับ ทั้งทั้งสามรอบเนี่ยคือมีลูกน้องกี่คนที่หาย ไป ทั้งสามสามคนคนละฝูง หนีไปพร้อมเป็ดเลย ลัก เป็ดเรา ครับ ก็ สามคนครับ ครับ ครับ ครับผม มั่นใจว่าลูกน้องต้องรู้เห็นรู้เห็นเป็นใจ แต่ไม่สามารถทำคนเดียวต้องเป็นต้องมีขบวนการร่วม
เพราะมันต้องใช้รถมาเอาใช่ไหม ครับผมอยากให้ช่วยเร่งรัดหน่อยครับเพราะเป็ดเราเลี้ยงมาตลอดนะ
และเรายังมีตั้งหลายฝูงครับ เราก็กลัวมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำ